ไปดูเรื่องบนท้องถนนที่นครศรีธรรมราชค่ะ
รถกระบะขับมาจากอีกเลนนึงนะคะกำลังจะแซงรถคันหน้า
แต่ว่าแซงไม่พ้นไปชนค่ะรถคันที่ชนก็คือเป็นรถบัส
ขนส่งรับนักเรียนวิ่งสวนมาชนกันอย่างจังนะคะ
มีคนเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บเจ็ดค่ะ
โอ้เห็นรถนักเรียนแล้วใจไม่ดีเลยเนี่ยค่ะ
สภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะสพบังชันนะคะ
ตำรวจไปที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่ถนนสายบางขันลำทับนะคะ
รถกระบะสีขาวคันนี้ค่ะทะเบียนจังหวัดตรัง
ดูสภาพค่ะโอ้โ หพังยับเยินเลย ครับโอ้ โฮ ครับ
ข้างในนั้นมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะคือคนขับคุณเอกชัยค่ะนะคะ
เสียชีวิตต้องเอาเครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาจากตัวรถค่ะ
ใกล้กันรถบัตรรับส่งนักเรียนสีเหลืองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์ด้านหน้าขวาเนี่ย
แล้วก็ตัวถังรถด้านขวาถูกชนจนยุบนะคุณผู้ชมคงจะเห็นนะคะ
แล้วก็เป็นรอยไปทั้งแถบเลยเด็กอยู่ในนั้นกำลังจะไปโรงเรียนค่ะ
ได้รับบาดเจ็บไปหกคนเด็กที่เจ็บเนี่ยก็มีอายุตั้งแต่หกถึงสิบแปดปีนะคะ
คนขับรถคันนี้ก็เจ็บนะคะต้องลำเลียงส่งโรงพยาบาลกันอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าประมาณหกโมงเช้ารถบัสกำลังขับตระเวนรับนักเรียน
พอมาถึงตรงนี้ค่ะกระบะคันนี้วิ่งสวนเลนมาด้วยความเร็ว
พยายามจะแซงรถคันข้างหน้าแต่แซงแล้วมาเจอรถบัสวิ่งสวนมาค่ะ
ก็เลยแซงไม่พ้นรถเสียหลักชนรถบัสจนมีผู้เสียชีวิต
แล้วก็บาดเจ็บหลายรายรวมถึงคนขับด้วยค่ะ ครับ